กลับมากลับมาสวยกันต่อพูดเลยว่าวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการดั้งงัดให้มาให้มันโด่งพุ่งพุ่งพุ่ง

ใช่เลยค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวมารีวิวอีกตัวหนึ่งเลย
มหัศจรรย์งัดได้ทั้งหน้า

ถ้าไม่กลัวเครื่องกับช่างหน้านะอยากจะวาดใหม่เล่นเลย

มีสี่เฉดสีให้เลือกเหมาะกับสภาพผิว
เผื่อบางคนแบบว่าผิวเข้มผิวแบบขาวอะไรอย่างนี้ไง

ปลายมนก็คือทำให้แบบว่าเหมือนแบบเข้าไว้กับซอกอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ดีเลยนะคะ
งัดได้ทั่วหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นเฉดตรงคางเฉดตรงตรงเนี้ย เนี่ย

สีสีเวลาถูแล้วมันก็ไม่ไม่แบบว่ามันดู smooth ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ป้าพิม

แต่ว่าราคาแพงกว่าแบรนด์แรกนิดนึงนะ

ไซส์ปริมาณมันก็ต่างกัน แล้วเนียนด้วย นางเป็นเนื้อครีมนางเป็นเนื้อครีม
ป้าพิมพ์ไหมไปหาป้าพิมพ์ไหม ให้ป้าพิมพ์ลองใช่ เราจะ ได้เห็นไงเดเดเดเออ พี่พิมพ์คะ
รบกวนพี่พิมพ์ด้วย กล้าเรียกเขาว่าพี่

ดึงสติกันก่อนนะคะหลังจากที่ได้เห็นตัวแรกกันแล้วเชื่อว่าตื่นตาตื่นใจนะคะ
น่ารักมากๆเลย คือเห็นแค่ตัวแท่งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นแท่งปกติธรรมดาเหมือน chubby stick ทั่วไปนะคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นไฮไลท์และ contour รูปแบบของเนื้อครีมที่เป็นเนื้อ matte นะคะ
เป็นเหมือนกับลิปสติกนะคะที่มีสองด้าน เดี๋ยวพิมจะเปิดให้ดูเลยนะคะ
เป็นเหมือนแบบลิปสติกหันก้นเข้าหากันนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นตัวไฮไลท์นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว contour
แบบนี้ค่ะ นี่
เรามาลองสวอชสีกันดูนะคะสำหรับสีแรกนะคะจะเป็นตัวไฮไลท์นะคะ
เนื้อนุ่มมากเลยอะ นะคะนุ่มจริง
และอีกด้านหนึ่งนะคะ คือด้านที่เป็นตัว contour นะคะ หรือ shading ค่ะ

สำหรับ step ขั้นตอนนะคะ ก็จะคล้ายกันกับของตัว Cathy Doll เมื่อสักครู่นะคะ
คือเราจะลงตัว contour นะคะ หรือ shading ก่อนนั่นเองค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ
บางท่านอาจจะไม่ชินนะคะที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อครีมลงบนผิวหน้า
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าสามารถใช้ป้ายลงบนนิ้วก็ได้นะคะ
แทนที่จะลากลงบนผิวโดยตรงนะคะ
เพราะบางทีเนี่ยอาจจะให้สีที่เข้มเกินไปนะคะ
หลังจากที่ลงตรงที่ปลายนิ้วแล้วนะคะ
ใช้วิธีการประกบปลายนิ้วทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะ
แล้วนวดนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการกระจายเนื้อสีนะคะของตัว contour
ให้เท่าๆกันบนปลายนิ้วทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะกดลงตรงช่วงด้านนอกของสันจมูกนะคะ
ตรงแนวเดียวกันกับหัวตาของเราค่ะ
แล้วก็ยกนิ้วขึ้นนะคะแล้วก็กระเทิบลงมา
แล้วก็ยกนิ้วขึ้นแล้วก็กระเทิบลงมา

จากนั้นเราค่อยๆพยายาม blend นะคะ ด้วยการใช้ปลายนิ้วของเราค่ะ

ขอใช้เป็นทาลงโดยตรงเลยแล้วกันนะคะ
จะได้เห็นว่าให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
หลังจากที่ลงเป็นแนวแบบนี้ทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ

เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องทำการเกลี่ยแล้วก็ blend ออกนะคะ
ใช้วิธีการเกลี่ยนะคะขึ้นและลงนะคะ
ไฮไลท์อ่อนๆตรงช่วงปลายจมูก แล้วก็ขึ้นไปตรงช่วงระหว่างคิ้วนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เอาละค่ะได้ลองกันทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหมาะสำหรับคุณคุณที่อยากจะเน้นนะคะในด้านการดึงดั้งงัดดั้งให้โด่งขึ้นมาจริงๆเลยนะคะ
เพราะว่าไฮไลท์ของตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นลักษณะเนื้อครีมที่มีสีขาวมุกนะคะ
ซึ่งจะทำให้สันจมูกเนี่ยดูโดดเด้งเป็นพิเศษเลยนะคะ
สำหรับคุณคุณที่รู้สึกว่าอยากจะ contour ทั้งใบหน้าเลย ไม่ได้อยากจะดึงเฉพาะตรงช่วงสันจมูกอย่างเดียวนะคะ
จะเป็นเนื้อแมทแล้วก็เป็นสีออกเนื้อเนื้อนะคะ เพราะนั้นจะค่อนข้างเข้ากันได้กับสีผิวของเราค่ะ
สำหรับทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะคะในความรู้สึกของพิมก็คือตัวที่เป็นเนื้อครีมเนี่ยนะคะ
น่าจะเหมาะกับมือใหม่หัด shading หัดไฮไลท์นะคะ เพราะว่าจะเกลี่ยง่ายกว่าค่ะ
พี่ท็อปน้องออบน้องไอซ์ค่ะ ได้เห็นทั้งสองตัวกันไปแล้วเรียบร้อยรวมไปถึงวิธีการใช้และวิธีการลงอย่างง่าย ๆด้วยนะคะ
เชื่อว่าคงจะได้ทิปได้ทริคกันไปบ้างนะคะ
ท่านไหนชอบอันไหนบ้างคะพี่ท็อปอาจจะชอบตัวนี้น้องออมน้องไอซ์อาจจะชอบตัวนี้ยังไงอย่าลืมติดเรทให้ป้าพิมพ์ด้วยนะคะ

เอาจริงนะคุณผู้ชมเราเคยเห็นคนที่แบบว่าต้องการงัดดั้งอะ
แต่บางทีมันแบบว่าสีข้างมันเข้มเกินไปจนมัน
บางทีมันก็ไม่ได้ มันหลอกเป็นดั้งหลอก
คือต่อให้คุณดูมีดั้งก็จริงแต่มันดูหลอกเกินไป
เอาสีที่มันดูธรรมชาติ
เราเคยใช้ปืดออกมาน่ากลัวมาก
สามีเอาข้าวเปลือกให้กินเลยอะ นึกว่าเป็นไร
จมูกแหลมเป็นปากไก่เลยอะ

มาติดเลทกันเลยดีกว่านะคะ ได้อันนี้อันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวกาบอกก่อนนะว่าตัวนี้ขอ สอนน้องด้วยนะ

เออว่าคุ้มไหมคุ้มกับราคาไหมดีกับเราไหม ตัวนี้ก็แบบจะไปให้เสียว่าอ๋อโอเคเราชอบมาก พร้อมไหมคะ เอาเอายอมจ่าย

ตัวแรกนะคะที่เราจะมาติดเลสกันนั่นก็คือ

ใช่สำหรับใครที่ไม่เคยแต่งหน้า
เราไม่รู้ว่าวิธีการงัดดั้งมันเป็นยังไงนะ
สมมุติเขาวาดอะแล้วบางทีมันต้องเกลี่ยเกลี่ยให้มันซึมละมุน
ไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลเป็นแท่งเป็นแท่งอย่างนี้นะมันต้องขูดขูดแบบว่า
กาวชอบเพราะว่าเป็นคนเวลาไร้ดั้งแล้วเนี่ย

ไม่ต้องไลค์แล้วหยุดได้หยุดไลค์

ไหม ชอบราคาถูกด้วย

ใช้ไปก่อนอันนี้ขอคิดดูก่อนเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคือ อืมไม่กล้าใช้เพราะสำหรับมือใหม่เนี่ย
บางทีเวลาเส้นเล็กมากๆอะเราก็กลัววาดแล้วเราจะแหลมอะ เราหวังพึ่งอันอื่นที่บางทีดูมั่วๆแล้วอ๋ออาจจะเป็นแบบว่าหน้าเขาโดนแดดมาแล้วมันมันก็เลยเป็นปื้นตรงนี้อย่างนี้มันดูชัดไงว่าเราวาดไม่เป็น แหลมเกินไป
ก็มาก็ไก่เกลี่ยให้มัน บางลงไม่ได้เอาเงินมา อย่าขาดใจมากมากเขาขอคิดดูก่อน
ก็ไม่มีเงินไงถึงได้ขอคิดดูก่อนพูดก็พูดเลย ม่าบอกเลยว่าขอยืมพวกเรา
นางขอคิดดูก่อนเราจะไปให้เสีย ทำไมอะ แต่จริงชอบนะ แต่เราว่ามันต้องใช้ฟองน้ำไง
คือมันไม่สามารถใช้ได้เลย หรอ ซื้อไหม ไม่ต้องซื้อนี่ไงดึงออกมาจากนี่จะต้องเกลี่ย นางไม่เคยโลเล
แต่ชอบตรงที่ว่าสีมันอ่อนดีนะสีดูเป็นธรรมชาติแล้วมีสี่เฉดสีด้วย

สรุปผลการติดเรทไฮไลท์ดั้งโด่งโนศัลยกรรม

แม่บ้านอ๋อมและแม่บ้านไอซ์พร้อมใจชูป้ายจับไปให้เสีย
ส่วนแม่บ้านท็อปขอคิดดูก่อน
ตัวที่สอง เอ็กซ์ Wonder Stick
สองแม่บ้านอ๋อมและแม่บ้านท็อป แท็กทีมกันจัดไปอย่าให้เสีย
ส่วนแม่บ้านไอซ์ขอคิดดูก่อนค่ะ
ในเมื่อเราสวยแล้วมีดั้งแล้วยังไงคะ
ช่วงหน้าเนี่ยนะคะพูดเลยว่าเอามาเป็นน้ำจิ้มแล้วกัน
จิ้มสำหรับผู้ชายเอามาฝากมาก
รับรองเลยว่าเลิศมากสำหรับคนนี้
แต่ตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ

ว้าย